เรื่องของหมูที่ไม่หมูเลยค่ะคุณผู้ชม
จะมายอมรับนะคะทั้งที่ฝ่ายวิชาการของมหาวิทยาลัยต่าง
เขาส่งหนังสือเตือนไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
แล้วหนังสือนั้นส่งไปที่อธิบดีกรมประสุทธิ์
ท่านออกมาปฏิเสธก่อนหน้านี้บอกว่าผมไม่เคยได้รับหนังสือ
เนี่ยเพิ่งจะมาถึงบางอ้อเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่า
ส่งทีมงานลงพื้นที่ไปราชบุรีนครปฐม
จุดหลักที่มีฟาร์มหมูจุดหลักที่มีโรงฆ่าหมู
ปรากฏว่าไปสุ่มตรวจอ้าวพบจริงพี่บุ๊คคุณผู้ชม

คุณผู้ชมแล้วยังไงต่อล่ะมันส่งผลยังไง
ก็นี่แหละค่ะต้นต่อหลักเลยที่ทำให้หมูบ้านเราเนี่ยแพง
เพราะอะไรคะพอโรคนี้มันระบาดระบาดตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
มันทำให้ปริมาณหมูเนี่ยหมูเป็นเป็นเนี้ยเป็นตัวแบบนี้

มันหายไปจากระบบครึ่งหนึ่งพี่บุ๊ค
พอปริมาณหมูหายไปจากระบบครึ่งหนึ่งแปลว่าราคามันพุ่งสูงขึ้น

นี่นะคะถ้าเกิดว่ารู้ทันรู้เร็วเนี่ยมันก็จะแก้ปัญหาได้

แถลงโดยนายสรวิทธานีโตเป็นอธิบดีกรมประสุทธิ์นะคะคุณผู้ชม
ทีนี้หลังจากนั้นก็มีการประกาศบอกว่า
ราชบุรีกับนครปฐมประกาศให้เป็นเขตโรคระบาด
และควบคุมการเคลื่อนย้ายหมูในรัศมีห้ากิโลเมตร
รอบจุดที่พบโรคและต้องมีการพิจารณาทำลายหมูที่สงสัยว่าเป็นโรคต่อไปด้วย
นี่นะคะทำกราฟิกให้ดูแบบนี้คุณผู้ชมดูเองแล้วกันนะ
แต่ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นยังไงต่อล่ะหมูแพง
ล่าสุดค่ะโฆษกรัฐบาลคุณธนกรวังบุญคงชนะ
บอกว่าที่สุดแล้วเนี่ยนะคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบกลาง
งบกลางก็คือมาจากในส่วนของรายการสำรองจ่ายฉุกเฉิน
อนุมัติงบออกมาเป็นเงิน ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท
นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะทันไหมคงน่าจะทันแหละนะคะ
คือ หลังจากนี้ก็จะมีการจ่ายเป็นค่าชดเชยให้กับหมูที่ถูกทำลาย
ย้อนหลังนะคะตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนาคมจนถึง สิบห้า ตุลาคม
ตัวในพื้นที่ห้าสิบหกจังหวัด
ทางรัฐบาลจะให้เพื่อเยียวยาแล้วก็ลดความเดือดร้อนให้กับฟาร์มหมูต่างนะคะ
นอกจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีอันนี้โฆษกรัฐบาลบอกนะ
นายกรัฐมนตรียังกำชับไปที่กระทรวงพาณิชย์ให้ดูแลแก้ไขปัญหาเรื่องของสินค้าแพงด้วยนะคะ
ส่วนคำถามที่ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่า ราคาหมูมันแพงแบบนี้
ราคาสินค้ามันแพงแบบนี้มันจะทำให้เก้าอี้ของรัฐบาลสั่นคลอนหรือเปล่า
ถึงขั้นว่าจะต้องยุบสภาไหม คุณธนกรบอกว่าใครเป็นคนวิเคราะห์เหรอ
ถ้าเกิดมันเกิดปัญหารัฐบาลก็ต้องแก้ปัญหาอยู่แล้วนะคะ